เมื่อวานนี้เปิดห้องซ้อมให้นักข่าวไปดูค่ะ
พี่เบิร์ตก็จัดเพลงขอบใจจริงให้นะคะ

เพราะว่านี่เสียงกรี๊ดสนั่นนะคะ

เพราะว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น
ก็มีเพลงที่จะร้องเยอะแยะมากมายแล้วก็ น้องๆขอมาเพียบเลยนะครับ
แล้วเนี่ยก็ในช่วงโตเนี่ยพี่เบิร์ตว่าร้องกันยาวแน่ๆเลยเพราะว่าต่างคนพี่เบิร์ตก็ชอบร้องโตก็ชอบเล่นครับสองสามสี่สิงหาครับ
และถ้าเผื่อมีอะไรที่แปลกใหม่

แล้วก็ถ้าหลังจากสิงหาแล้วมีอะไร